ขยับไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะน้องพอใจที่เลือดไหลปริศนา
หูตาจมูกปากรูทวารอวัยวะเพศ
ตอนนี้ตรวจสอบไปตรวจสอบมาคุณหมอบอกว่าเป็นเรื่องของโรค
เหงื่อไหลเป็นเลือดคืออาการค่อนข้างประหลาดมาก
ย้อนไปดูเหตุการณ์น้องอีกทีดูแล้วน่าสงสารมาก
ออกทั้งจมูกแล้วก็ตานะคะวันนี้ สู้ๆลูก สู้ๆ
ตอนแรกสงสัยสงสัยว่าผีรังแก่เด็กหรือเปล่านั่นอะสิ

ถึงขั้นมีการพยายามติดต่อหมอปลามานะครับแต่หมอปลาไม่มา
คุณแม่ก็เลยพาน้องพอใจน้องพอใจอายุสักหนึ่งขวบสี่เดือน
ตัวกระเปี๊ยกเดียวเองฮะเลือดไหลออกมาทางหูตาจมูกปากรูทวารอวัยวะเพศ
อยู่ดีก็ไหลร้องไห้ออกมาก็ไหลฮะ
เมื่อวานนี้คุณพ่อคุณแม่พาน้องพอใจไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
เฉลิมพระเกียรติไปหาสาเหตุ
ก็ไปเจอคุณหมอก็ขอตรวจเลือดคุณหมอขอตรวจเลือดทั้งบ้านเลย
คุณพ่อก็ตรวจคุณแม่ก็ตรวจน้องพอใจก็ตรวจ
ตรวจแล้วสรุปออกมาเบื้องต้นว่าน่าจะเป็นโรคที่ชื่อว่า
เหงื่อไหลออกมาเป็นเลือดเหงื่อเป็นเลือด

คือเหงื่อรู้จักได้แต่เหงื่อไหลออกมาเป็นเลือดออกมาแบบนี้ได้ยังไง
อธิบายก่อนก็คือโรคแบบนี้อาการเนี่ย
เป็นเรื่องปกติที่มีอยู่บนโลกนี้
แต่โรคที่เกิดกับเด็กกระเปี๊ยกขนาดนี้ไม่เคยเจอมาก่อน
บ้านเราประเทศไทยไม่เคยเจอโรคนี้กับเด็กเล็กมาก่อนครับ
เกิดได้ยังไงหลอดเลือดรอบๆต่อมเหงื่อมีการขยายตัวจนเกิดการฉีกขาด
นึกใหม่นะเราจะมีต่อมสมมติเอากลมๆขึ้นมาอันหนึ่งมันคือต่อมเหงื่อ
ที่มันจะขับออกมาจากผิว แล้วมีหลอดเลือดอยู่ รอบๆข้าง ครับ
หลอดเลือดเนี่ยมันขยายมาติดกับต่อมเหงื่อแล้วมันเกิดการฉีกขาด
ดังนั้นพอมันฉีกขาดมันเข้ามาอยู่ที่ต่อมเหงื่อต่อมเหงื่อขับเหงื่อออกมาจากร่างกาย
เลือดมันก็เลยออกมาจากร่างกายของน้องด้วยและเหตุการณ์แบบนี้จะอันตรายหรือเปล่า
ดูแล้วก็น่าจะอันตรายเหมือนกันรักษายังไงไม่มียานะ
ประเทศไทยยังไม่มียายังไม่มีการรักษาที่ชัดเจนดูแลตามสภาพอาการไปก่อน
แต่วันนี้เหตุร้ายที่เกิดขึ้นสรุปผีไม่เกี่ยวนะ
เรื่องนี้ผีไม่เกี่ยวหมอปลาอาจจะท่านยังไม่ต้องมาแล้วก็ได้
เพราะว่าคุณหมอสรุปไปแล้วว่านี่คือโรคเหงื่อไหลออกมาเป็นเลือดนะครับ
ส่วนเหตุการณ์นี้มีดราม่าเกิดขึ้นก็หลังจากที่คุณแม่ถ่ายคลิปไปแล้วโพสต์ลงไป
คนส่วนใหญ่ก็เห็นใจแล้วก็สงสารแต่ว่ามีบางคนบอกแม่จัดฉากใช่ไหม
อยากจะรับเงินบริจาคจากลูกใช่ไหมแม่บอกเฮ้ยเสียใจมาก
คือที่โพสต์เรื่องนี้ออกไปเพราะอยากจะได้ความรู้จากสังคม
แต่ก็จริงแหละมีคนให้ความเมตตาบริจาคมาแล้วแต่ยืนการว่าเรื่องนี้ไม่ได้จะเอาลูกมาค้ามาขาย
มาขอเงินจริงฟังจากคุณแม่มิวานาธาครับ
เริ่มแรกมันมาจากหูแล้วว่าเราตกใจแล้วพอมันออกมาจากตามันมันอึ้ง
เราจำได้ไม่ทั้งหมดว่าวันนี้ออกกี่ครั้งออกส่วนไหนของร่างกาย
เวลาคุณหมอถามเราก็จะสับสน ก็เลยอะถ่ายไว้ เวลาคุณหมอถามคุณแม่อะออกยังไง เราก็อะคลิปให้ดู
มันก็เสียใจมัน มันไม่มีใครอยาก ให้เกิดขึ้น
ทุกกระแสทุกอย่างที่เราโดนมัน คือเรายอมแลกเพื่อ ให้เขาแบบ ทำยังไงก็ได้ให้ลูกเราอยู่รอด
แล้วตัวเราครอบครัวเราอยู่รอด

บาท จะโดนด่าว่ายังไงก็ยอมแหละ
เอาลูกมาหากินหรือนู่นนี่นั่นหนูก็น้อมรับไว้เราน้อมรับไว้
เพราะตัวเราเราไม่สามารถอธิบายให้เขาฟังได้ว่าลูกฉันเป็นแบบนี้
ฉันต้องดิ้นเพื่อให้ลูกฉันหายเพื่อให้ลูกฉันได้รับการรักษาที่ดีที่สุดสำหรับคนเป็นแม่อย่างเรา
คุณแม่ก็ยืนยันนะครับไม่ได้โพสต์เพื่อจะหาเงินจากลูกเอาลูกมาขายไม่จริงฮะ
คุณแม่ก็เลยอธิบายว่าจริงๆครอบครัวไม่ได้ร่ำรวยนะครับครอบครัวยากจน
เพราะว่าคุณพ่อเป็นคนทำงานคนเดียวอาชีพคือเก็บของเก่า
หลังจากมีการโพสต์ไปเนี่ยมีเงินบริจาคเข้ามาประมาณ

หากใครไม่สบายใจกับเงินบริจาคที่ได้บริจาคมา
คุณแม่จะยินดีคืนฮะคืนทุกบาททุกสตางค์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ขออย่างเดียวว่าวันนี้อยากจะให้ลูกหายอยากจะมีแนวทางที่ดี

เบื้องต้นเอาไปแล้วกับเหตุการณ์นี้คุณแม่ก็ขอบคุณมาณที่นี้

ใช่ฮะนี่โลกออนไลน์มันรุนแรงจริง